ทำโดยคนไทยแต่ว่าคุณภาพมาตรฐานระดับโลก
เขาส่งออกไปหกทวีปทั่วโลกเลยนะคะ
ลับความสำเร็จของธุรกิจนี้เป็นอย่างไรติดตามกับคุณกมลวรรณการีพัฒน์ค่ะ
ตลอด สี่สิบเจ็ด ปีของบริษัทโรงงานสยามบอลสปอร์ต ได้ผลิตลูกฟุตบอล วอลเลย์บอล บาสเกตบอล แฮนด์บอล และฟุตซอล
สินค้าเป็นที่ยอมรับและสามารถส่งออกไปยังประเทศต่างทั้งหกทวีปทั่วโลก
ในอดีตการผลิตลูกบอลยางในประเทศไทยจะใช้แรงงานคนในการเย็บด้วยมือค่ะ
แต่ด้วยกำลังการผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการและค่าแรงงานที่สูง
บริษัทโรงงานสยามบอลสปอร์ตจึงได้นำเทคโนโลยีการผลิตลูกบอลหนังปะและลูกบอลยาง
เข้ามาใช้เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยค่ะ
คือสมัยก่อนเนี่ยโรงงานส่วนใหญ่อะครับที่ทำลูกฟุตบอลนะฮะจะทำเกี่ยวกับเป็นพวกบอลเย็บด้วยมือ
ครับ แล้วถ้าเย็บด้วยมือเนี่ยกำลังการผลิตต่อวันมันจะตกอยู่ประมาณคนละประมาณ สิบถึงยี่สิบ ลูกครับ
ไม่น่าเกิดตรงนี้ แล้วแต่ทางบริษัทของเราคุณพ่อก็เล็งเห็นตรงนี้ว่า
ถ้ามันได้ประมาณเนี้ย มันก็ไม่พอกับความต้องการในตลาด
ครับก็เลยคุณพ่อได้ไปนำเทคโนโลยีที่ผลิตฟุตบอลป่าฟุตบอลยางมาจากไต้หวันนะครับ
ถือได้ว่าบริษัทเราเนี่ยเป็นเจ้าแรก ๆ เลยที่เอาเทคโนโลยีพวกนี้เข้ามาครับ
พื้นที่โรงงานทั้งหมด สิบ ไร่ จะแบ่งลายการผลิตบอลยางออกเป็น สาม ประเภท
คือบอลยางบอลปะและบอลเย็บ
กำลังการผลิตต่อวันอยู่ที่ แปดพัน ลูก โดยจะเน้นการส่งออกร้อย
ละเจ็ดสิบ ค่ะ หัวใจสำคัญของการผลิตบอลยางค่ะ นั่นก็คือแผ่นยางพาราที่ผ่านการผสมสีแล้วนะคะ
ซึ่งทางบริษัทโรงงานสยามบอลสปอร์ตได้นำแผ่นยางพาราเหล่านี้มาจากทางโซนภาคใต้ของประเทศไทยค่ะ
ซึ่งต่อเดือนต้องใช้แผ่นยางพารามากถึง สามสิบ ตันเลยค่ะ
บริษัทโรงงานสยามบอลสปอร์ตเน้นการพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง
จากช่วงแรกที่ผลิตลูกบอลเฉพาะสีขาวดำ
ก็เริ่มใส่สีสันให้ลูกบอลมีความแตกต่าง
ตั้งทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์
โดยมีดีไซเนอร์ในการออกแบบลวดลายใหม่ทุกๆ หก เดือนค่ะ

พร้อมรับผลิตลวดลายตามที่ลูกค้าต้องการ
ลูกฟุตบอลที่เป็นสีๆพวกนี้มันก็เหมือนแฟชั่นนะ
มันก็เหมือนแบบเราใส่เสื้อผ้าทุกวัน
เราก็อยากจะมีอะไรที่มันแปลกใหม่บ้าง
แต่ลูกฟุตบอลเนี่ยมันอาจจะแปลกใหม่ได้ไม่ตลอด
คอนเซ็ปต์ของบริษัทเราอะจะดีไซน์แบบใหม่ทุกๆหกเดือนนะครับ
เพื่อให้แบบมัน refresh ตลาดตลอดเวลาเงี้ยครับ
หลังจากที่บริษัทโรงงานสยามวอลสปอร์ต
ตีตลาดต่างประเทศทั่วโลกจนเป็นที่ยอมรับ
ถึงจุดเด่นในเรื่องของคุณภาพเนื้อยางที่นุ่ม
จับแล้วติดมือทนทานต่อแรงปะทะได้ดี
อยากให้คนไทยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่ต่างชาติยอมรับ
จึงเริ่มทำแบรนด์ของตัวเองมาลุกตลาดในประเทศค่ะ
ตอนนี้แบรนด์ของบริษัทเราเนี่ยฮะเกี่ยวกับลูกถ้าลูกฟุตบอล

เราก็จะ target ลูกค้าต่างกัน อย่างมาสด้าเนี่ยเราจะสนับสนุนทางด้าน การแข่งขัน
แล้วก็ จะเป็นแบบสินค้าที่ออกจะดูแนวพรีเมียมหน่อยนึง
เพื่อที่สามารถ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างนี้ครับ
แต่ว่าไอ้สองยี่ห้อเนี้ยจะ ลูกค้าต่างประเทศ

โดยร้อยละเก้าสิบส่งออกภายใต้แบรนด์ของลูกค้า
ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้บริษัทโรงงานสยามวอสปอร์ต
เพิ่มการทำการตลาดให้คนไทยรู้จักมากขึ้น
เพื่อขยายตลาดในประเทศได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
อย่างหนึ่งเนี่ยที่ทางสยามบอลสปอร์ตเอง
ต้องเจอคือหนึ่งการหา opportunity ใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ
กับ สองทำยังไงให้สามารถแยกตัวเองออกจากคู่แข่งได้
คำตอบที่ผมคิดว่าเป็นไปได้เนี่ยคือเรื่องของการทำ branding
ซึ่งตรงนี้เนี่ยกลุ่มกีฬาที่เกิดใหม่นะครับเป็นโอกาสที่ดี
อีเวนต์หรือการสปอนเซอร์การแข่งขันกีฬาต่างๆก็
เป็นโอกาสที่ดีทำให้คนรู้จักแบรนด์เรามากขึ้น
เราเห็นหลาย ๆ อย่างเนี่ยแบรนด์บางตัวนะฮะ
ที่เรียกว่าการลัดคิวหรือแซงคิวขึ้นมา
หรือว่าเป็นบุคคลสำคัญหรือที่มีโปรไฟล์ดีๆทางกีฬา

การลงทุนเหล่านี้เนี่ย ผมจะเรียกว่าเป็นการลงทุนระยะยาว นะครับ
ในช่วงเบื้องต้นอาจจะไม่ส่งผลอะไรมากนัก

ทำให้เราสามารถฉีกแบรนด์ของเราออกมาจากแบรนด์ที่เป็นคู่แข่งได้ครับ
เป้าหมายต่อไปของบริษัทโรงงานสยามบอลสปอร์ต
คือการขยายตลาดเพิ่มยอดการผลิต
โดยวางเป้าหมายจะเพิ่มกำลังการผลิตบอลยางอีก สองพัน ลูกต่อวัน
เป็น หนึ่งหมื่น ลูกต่อวันภายใน สองถึงสาม ปีนี้
กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน